เป็นตัวอะไรแล้วทำอะไรดูคลิปนี้ค่ะ

วันก่อนเรานอนรอแม่บ้านเพื่อที่จะเปิดประตูให้เขา

แต่กลับเจอเจ้าหนี้แทนตรงหน้ากระจกเลย
เราตกใจมากคิดไปต่างต่างนานา
นางมุดออกไปแล้ว เราก็ยังไม่จบอีก
เราเป็นห่วงหมาจรแถวหน้าบ้านอะ
แต่เราก็ไม่กล้าออก ไปช่วย จริงๆเฉาก๊วยหลบมา
ซึ่งอีเฉาก๊วย เนี่ย ตัวเท่าลูกหมา ดูดู ทำเป็นซ่า หนี มาเฉาก๊วยมาหามาทางนี้
โอ้โห เมื่อกี้ดิฉันบอกว่าไซส์เล็กกว่าวัวอะใช่
แต่แต่มันใหญ่กว่าพี่หมาจริงค่ะ
เนี่ยมาจากไหนก็ไม่รู้เข้ามาอยู่ในบ้าน
แล้วคืออย่างที่บอกค่ะบ้านเขาเนี่ยเปิดเป็นฟาร์มเลี้ยงแมว
อันนี้มันอยู่แค่ในพื้นที่รอบนอกของตัวบ้าน
ถ้าเกิดเข้าไปในบ้านนะ น้องแมวจะต้องโดนเขมือบแน่เลยค่ะ
บ้านของเธออยู่ที่ถนนบางนาตราดที่สมุทรปราการนะคะ
ถามว่า จริงๆตัวเงินตัวทองมันกินหมากินแมวไหม ซึ่งเราแพนิคกลัวสารพัดว่าเ
มันกินหมดอะค่ะกินสัตว์เป็นกินซากสัตว
แต่ว่านิสัยมันอาจจะไม่ใช่นักล่าโดยตรง
มันจะชอบกินซากสัตว์ที่ตายแล้วมากกว่า
แต่เห็นแบบนี้ก็ขนลุกเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม